หมอปลางานชุกค่ะนอกจากจะต้องไปบ้านหลังนั้น
แล้วต้องมาบ้านหลังที่ที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้ด้วยนะคะ

หลังนี้ก็อยากให้มาเหมือนกันที่ลบบุรีหลังนั้นอยู่ไหนเดินทางไกลไหม
ระยองระยอง นี่อยู่ลบบุรีนะหลังที่ลบบุรีนี่เขาเป็นสองพ่อลูก
เขาบอกไม่ไหวแล้วจะเป็นบ้าอยากจะฆ่าตัวตายกันแล้วสองคน
นอนไม่ได้เลยสักคืนผีหลอกวิญญาณหลอนแถมมีกลุ่มจิ้งหรีดผี
หลีดผีส่งเสียงรังความตามรังความทุกคืนจนจะเป็นบ้าตายแล้ว
เอาลองดูคลิปหน่อย
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือพิธีไล่ผีไล่วิญญาณของสองพ่อลูกคู่นี้นะคะ
เขาใช้วิธีจุดไฟไล่วิญญาณค่ะแล้วไปจุดคุณผู้ชมจะเห็นเป็นขอบสี่เหลี่ยมตรงนั้น
คือเป็นคอหารค่ะครับจุดในห้องน้ำเนี่ยลักษณะคือเขาจะถือขวดอะไรสักอย่างมา
แล้วก็เทลงไปในกองไฟที่จุดนั้นแล้วไฟมันก็ลุกพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นอะนะคะ
ทีมข่าวก็เลยบอกก่อนหมอปลาเดี๋ยวเราลงไปดูให้ก่อนละกัน
นะไปตรวจสอบดูก่อนมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะคะ
ไปถึงเนี่ยเจอคนพ่อก่อนคือนายประสงค์คนมั่นอายุสี่สิบแปดปี
แล้วก็เจอน้องน็อตลูกชายวัยสิบห้าขวบ
เขาบอกทุกวันนี้นะสองพ่อลูกไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
ลองดูสิเห็นไหมใต้ตาดำคล้ำกันทั้งคู่เลยทั้งพ่อลูก
บอกไม่ได้นอนเลยจริงโดนผีรังความ

พอทางเดินมันเหมือนคนเดินไปเดินมา
ตลอดเป็นเหมือนเงาคนเดินเลยครับเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยครับ
แล้วนี่มันบางทีก็นอนไม่ได้
พ่อนี่นะคะรีบพาทีมข่าวเราจูงมือไปเลยบอก
มานี่มานี่มาดูนี่พาไปที่ห้องน้ำเมื่อกี้ค่ะที่จุดไฟ
แล้วก็เนี่ยเห็นไหมคะจะมีขวดน้ำใส่ของเหลว
เขาก็เทราดลงไปอะไรฮะน้ำมันค่ะ จุดไฟให้ไฟมันลุก เอ้า
แล้วบอกเขาจุดทั้งในห้องน้ำและห้องนอน
นี่ดูไฟติดอีกเอามือดับไม่ได้สิคะอันตราย
ดับไม่ทันนี่ยุ่ง อย่าเอามือดับ

ดับไฟอย่างนี้ไม่ได้นะฮะก็ขวดมันมีน้ำมันอยู่
ใช่ไงเขาจูงมือทีมข่าวไปดูแล้วบอกว่าดูเปลวไฟสิ
เห็นไหมเปลวไฟมันผิดปกติมันหมุนวนขึ้นไปบนช่องลมหลังคา
คุณผู้ชมลองดูไปพร้อมกันเดี๋ยวเรากรอภาพให้ดูอีกทีนึง
แล้วดูสิว่าเปลวไฟมันประหลาดไหมอะ

ใช่แล้วก็เป็นเปลวไฟที่ลุกแบบน้ำมันอะไรอย่างนี้นะคะ

ผมดูแล้วก็ปกตินะครับ
มันก็พอจุดไฟเทน้ำมันไฟมันก็ลุกพลึบใช่ไหม
มันเป็นเหมือนกับเชื้อเพลิงอะ
แล้วมันก็ลอยขึ้นไปตามตรงช่องลมอะ
ก็ถูกแล้วนี่แล้วพอเชื้อเพลิงหมดมันก็ค่อยมอดลง
ก็ถูกแล้วนะแต่ทีมข่าวบอกแบบนี้พ่อคือไอ้จุดไฟไล่ผีก็เรื่องหนึ่ง
แต่พ่อต้องระวังนะไฟมันจะไหม้บ้านเอานะ มันอันตรายมากนะ
นายประสงค์ก็ยังยืนยันบอกไม่ได้ต้องจุด
คุณผู้ชมเราเราทำภาพเล็กให้ดูทางขวาด้วยนะ
แต่ลองดูเขาบอกว่าตรงปลายเปลวไฟมันหมุนวน
มันหมุนวนขึ้นไปข้างบนหลังคา
นี่แหละสิ่งลี้ลับแน่นอน
นี่ในห้องนอนเขาก็จุดนะคะนี่ห้องนอนนะคะ

เออเขาบอกมันมีมันมีสิ่งลี้ลับแน่นอน
สามสี่วันมานี้เนี่ยเขากับลูกชายเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
ก่อกวนทุกคืนข่มตานอนไม่ได้
สิ่งสำคัญเขาบอกว่าบางวันมีเสียงจิ้งหรีดผีดังระงมทั้งคืน
เราก็บอกจิ้งหลีดผีจริงหรือเปล่าพ่อ
คือมันจิ้งหลีดเฉยหรือเปล่า
หลีดผีแน่นอนเพราะว่าเคยเอายาฆ่าแมลงไปฉีดพ่นไล่แล้ว
นอกจากจะไม่ไปยังร้องหนักกว่าเดิมด้วย

เขาว่างั้นเขาบอกนอนไม่ได้มาหลายคืนจนจะเป็นบ้าอยู่แล้ว
คือถ้าจิ้งหรีดมันโดนอย่างนี้เนี่ยทอดกรอบเลยนะ
ใช่ไหมโดนไฟขนาดเนี้ย

มันผมว่าผีอะไรมันเข้าปากครวบเลยนะ
นี่จุดอย่างนี้มันจะลามทั่วบ้านนะ
เออแต่มันอันตรายตรงที่ว่าไฟมันจะไหม้บ้าน
เอาทีนี้ทีมข่าวก็เลยเหลือบมองรอบบ้าน
บ้านหลังนี้เนี่ยแขวนพระเครื่องไว้เต็มบ้านเลยนะคะ
แล้วก็ติดป้ายกระดาษที่เขียนด้วยลายมือเขียนเอาไว้ว่า
บ้านครูคนในบ้านนี้เป็นสิทธิ์ของครู
และที่สำคัญนี่เขียนแบบนี้แปะเอาไว้ที่บ้าน
แล้วก็ที่แขนของคุณพ่อนะคะ
คือเขาบอกว่าพ่อเนี่ยมีอาการแขนชา
เลยต้องเอาเทปพันสายไฟ
รัดข้อมือเห็นทางขวาไหมคะข้อมือขวาสีดำเห็นไหมคะ
เอาเทปพันสายไทยรัดข้อมือเอาไว้ให้หายชาหายปวด

มีทั้งปืนมีทั้งมีดเออ

เขาบอกคนจะมองว่าผมเพี้ยนก็ไม่เป็นไร
แต่ผมกับลูกเจอเรื่องเฮียนมาจนไม่ไหวแล้วจริง
ริง คิดว่าเป็นเพราะอะไร
ทราบครับพี่เพราะผมก็มาอยู่ทีหลัง
เพราะว่าผมเอาออกไม่ได้

ประวัติความเป็นมาของบ้านนี้เป็นไง มีคนตายไหมที่เนี่ย
ไม่ทราบครับแต่แถวนี้เขาว่าเป็นประชาเก่าอะไรนี่เนี่ย
แกจะไปให้เอาอะไรออกเอาผีออกจากบ้านอย่างนี้หรอ
ผีแหละแต่เรื่องแรกจริงอย่างหนึ่งเลยถ้าให้แขนมีอาการชาย
เอาเทปพันสายไฟไปมัดไว้แบบนั้นหาหมอนะคะหาหมอก่อน
เผื่อมันมีอะไรขึ้นมาแต่ส่วนเรื่องผีอะไรเนี่ย
ดิฉันก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะจะผีจิ้งหลีดจะผีอะไร
เขาก็เลยบอกว่าอยากให้หมอปลาช่วยมาดูหน่อยครับหมอปลารับเรื่องแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่าจากที่เบื้องต้นผมดูจากคลิปนะ
ผมยังสัมผัสอะไรไม่ได้ไม่มีวิญญาณลี้ลับอะไรยังไง
ฝากไว้แบบนี้ว่าอย่าเพิ่งวู้วามทำอะไรลงไป
รอก่อนรอเฉยๆเร็วๆนี้จะรีบลงพื้นที่ไปช่วย ปืนผาหน้าไม้นี่ ก็อยากจะฝากบอกว่า ปืนผาหน้าไม้เนี่ยมันเอาไว้สู้กับผีไม่ได้นะตอนนี้ถ้ามันเป็นผีเข้ามาจริงเนี่ย แต่สิ่งที่จะช่วยเหลือคุณได้ตอนนี้ คือการตั้งสติสัมพัญญะ นะ อย่าคิด
วามหรือคิดทำร้ายตัวเอง วัยวัยเนี้ย เดี๋ยวผมจะลงพื้นที่ เข้าไปช่วย
ว่าแท้ที่จริงแล้วสิ่งที่คุณเจอเนี่ย
มันคือวิทยาศาสตร์หรือไสยศาสตร์ แต่ก็ยินดีที่จะช่วยเหลือ
คือพี่ประสงค์เนี่ยแกบอกว่าที่ดินผืนนี้มีอาถรรพ์

ตอนซื้อมาอยู่พ่อตาเนี่ยถูกตำรวจวิสามันสองปีก่อน
นิมนต์พระมาปัดรังความแล้วแต่ก็ยังเจอผีอยู่

เพราะกลัวไฟไหม้เพราะเนี่ยลักษณะพอเป็นทาวน์ฮาวส์บ้านมันจะติดกัน

เดี๋ยวก็จุดพอดีดับไฟกันไม่ทันเลยยุ่งเลย